อีกหนึ่งจุดค่ะคราวนี้ถึงแม้จะอยู่ในรถก็ใช่ว่าจะปลอดภัย
ไปดูแยกวัดใจที่เขาเรียกกันว่าแยกร้อยศพที่ปราจีนบุรีกันหน่อยนะคะ
เขาบอกชาวบ้านแถวนี้รู้กันดีผ่านตรงนี้ต้องชะลอเพราะมันไม่มีสัญญาณไฟ
รถตู้คันหนึ่งขับมาก็ขับมาช้านะเพราะรู้ว่านี่คือแยกร้อยศพ
ค่อยขับมาช้าช้ามองซ้ายมองขวาเป็นอย่างดี

แล้วเสยเข้าไปกลางลำรถตู้แบบนี้ค่ะ

รถตู้คือพลิกตะแคงเลยนะคะ
เพราะดีอย่างหนึ่งคือรถตู้คันนี้ไม่ได้มีผู้โดยสาร
คือเจ้าของรถจะขับรถไปตรวจสภาพ
เพราะดีอย่างที่สองคือทั้งคนที่ถูกชนคือคนขับรถตู้
และคนที่ขับชนก็คือคนขับฟอร์จูเนอร์
ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่เช้าเลยค่ะแปดโมงครึ่ง
ตำรวจสภเมืองปราจีนบุรีก็ต้องรีบลงพื้นที่มาดูนะคะ
เพราะว่ารถตู้พลิกตะแคงแบบนี้เนี่ยโอ้โหกลางแยก

สภาพรถตู้คือพลิกตะแคงด้านข้าง
ส่วนฟอร์จูเนอร์ด้านหน้าก็พังยับเยินเลยนะคะ
ได้คุยกับคุณเฟื่องฟ้าคนขับรถตู้บอกว่า
ออกจากบ้านมาเลยขับมาคนเดียวนี่แหละจะเอารถไปตรวจสภาพ
อุตส่าห์ชะลอแล้วนะมองซ้ายมองขวาอย่างดี
ก็ไม่เห็นว่ามีรถมาแถมคันอื่นเขาก็จอดอยู่
ก็เลยค่อยขับข้ามแยกไป
ไม่รู้ฟอร์จูเนอร์คันนี้มาจากไหนจริง

คุณวิทยาวัฒน์บอกมาจากรังสิตจะไปทำงานสะแก้ว
ถึงจุดเกิดเหตุเห็นเป็นสี่แยกผมก็ชะลอแล้วนะ
แต่รถตู้ไม่รู้โผล่มาจากไหนผมเลยเบรกไม่ทัน

เราก็พยายามชะลอแต่ทางนู้น

นี่ไงความแยกวัดใจต่างฝ่ายต่างก็นึกว่าอีกฝั่งจะหยุด
ปิดเนี่ยจะเห็นว่าเก๋งคันสีดำเขาหยุดแล้วนะ ใช่ค่ะ
แล้วรถตู้จริงจริงก็ออกมากลางแยกแบบเต็มคันแล้วนะ แต่ฟอร์จูเนอร์คันนี้เขาบอกว่า
รถตู้ไม่รู้โผล่มาจากไหน ไม่รู้โผล่มาจากไหนเขา
เขาเลยเบรกไม่ทันแต่เขาบอกเขาชะลอแล้วนะ
เห็นเป็นสี่แยกก็ชะลอแล้วนะแต่รถตู้ไม่รู้โผล่มาจากไหนเลยเบรกไม่ทันเนี่ยค่ะ
อันนี้คือชะลอแล้วนะอะก็ตามกล้องวงจรปิดนะคะ
ชาวบ้านเขาบอกว่าแถวนี้อุบัติเหตุเกิดบ่อย
ให้หน่วยงานมาติดสัญญาณไฟหน่อยเถอะมันจะได้ไม่เกิดอุบัติเหตุแบบนี้อีก
มันมีแค่ไฟกระพริบแบบนี้ค่ะคือเป็นไฟกระพริบเตือนให้ระวังอะนะคะ
ตำรวจเขาบอกว่าไม่เป็นไรใครจะบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นอะไรยังไงก็ไม่เป็นไรหรอก
เดี๋ยวดูจากกล้องวงจรปิดแล้วก็พยานหลักฐานแล้วเดี๋ยวก็มีการดำเนินคดีค่ะ
อ่าแยกวัดใจ แยกวัดใจ